ชีวิตเลยนะมาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์นะคะที่มีรถเก๋งชนคุณตาอายุ
เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ออกไปปั่นจักรยานออกกำลังกายในช่วงเช้ามืด
ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะคือรถเก่งคันนี้หลังจากชนเขาหลบ
หนีไปบรรดายาดของคุณตาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์
เอาไว้ตามหาคนขับรถสรุปแล้วตำรวจไปตามเจอแล้วนะคะ
โดยเขาให้การบอกว่าวันนั้นเกิดอาการวูบรถมันก็เลยเซเข้าข้างทางแบบนี้
ทั้งที่คุณตาเนี่ยขับค่อนข้างชิดชิดบริเวณฟุตบาทแล้วนะ
แต่เขาก็ยังไปชนคุณตาอยู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าวูบ
แล้ววันนั้นนึกว่าชนถังขยะก็เลยหลบหนีไป
ไม่คิดว่าเป็นคนเนี่ยนะคะครับนายวิรัติแก้ววิมล
ก็คือคนขับรถเก๋งเข้ามอบตัวกับตำรวจตำรวจภูทรเมืองสุโขทัยนะคะ
หลังจากที่ตัวเองขับรถเก๋งโตโยต้าไปชนนายประเสริฐพันชงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
แล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าตรู่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
ขณะที่นายประเสริฐก็คือคุณตาตอนนั้นขี่จักรยานออกกำลังกายบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจตามพบรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่ในโรงบ่มใบยาสูบของนายสนอเกตแก้ว
เจ้าของรถคือนางอัชราเกตแก้วภรรยาของนายสนอสอบสวนทราบว่าผู้ขับรถในวันเกิดเหตุคือนายวิรัตเป็นน้องชายของนางอัชรา
บอกกับพี่สาวก็คือบอกกับนางอัชราบอกว่าขับรถชนถังขยะมาแล้วก็จะมาขอเก็บเงินซ่อมทีหลัง
ลังจากนั้นเอารถมาจอดแบบนี้แล้วก็หายหน้าหายตาไปเลย หลังจากที่เจ้าของรถทราบความจริงจากตำรวจก็ได้โทรศัพท์ไปเกลี้ยกล่อมให้น้องชายเนี่ยเข้ามอบตัวนะคะแต่ทางนายวิรัตยังคงยืนยันว่าในคืนเกิดเหตุจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อขณะที่ขับรถเกิดวูบเข้าข้างทางคิดว่าชนถังขยะแล้วถังขยะลอยขึ้นมากระแทกหลังคารถก็เลยเป็นรอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพรถเมื่อสักครู่ขณะที่ได้ถอยหลังกลับมาดูกระจกหน้ารถแตกเป็น
ให้ไม่เห็นว่าวันนั้นชนคน ก็ยังนึกอยู่ในใจตลอดว่าชนถังขยะ ไม่ได้คิดหนีแต่อย่างใดนะคะ ไม่รู้ว่าชนคนจริงๆ เมื่อมารู้ทีหลังว่าชนคุณตาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีบอกเสียใจมากๆค่ะ
ตำรวจถามว่าเรื่องนี้เป็นข่าวมาหลายวันประกาศตามหาคนขับชนแล้วหนีทำไมถึงไม่รู้เรื่อง
เรื่องนี้เจ้าตัวตอบว่าไม่ได้ออกไปไหนหลังจากเกิดเหตุอยู่แต่ในบ้านไม่ได้รับทราบข่าวสารใดๆก็เลยไม่ได้เข้ามามอบตัวนะคะ
ญาติของคุณตาไม่ปักใจเชื่อบอกพูดความจริงมาเพราะตอนนี้นายประเสริฐยังนอนไม่รู้ตัวและรักษาอาการทางสมองที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้
ภาพค่อนข้างชัดเจนว่ารถเก๋งชนจักรยานที่นายประเสริฐ
ก็คือคุณตาปั่นออกกำลังกายอยู่ข้างทาง
หลังจากนั้นก็มีการถอยไปถอยมาแล้วก็กลับรถหนีไปเลยนะคะ
หลังจากพูดคุยกับตำรวจและญาติของคุณตาแล้ว
อัชราซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยเป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุด้วย
ได้แจ้งความประสงค์ขอดูแลค่ารักษาพยาบาล
และจะหาหลักทรัพย์มาประกันตัวนายวิรัตก็คือน้องชาย
โดยตำรวจตั้งข้อกล่าวหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้เกิดการเฉียวชน
จนมีผู้ที่ได้รับอันตรายจนสาหัส
หลบหนีไม่ช่วยเหลือและไม่แจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ทันทีในโอกาส
ที่แจ้งได้และจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แม้ว่าจะให้ปากคำอย่างไรว่าไม่ได้ดื่มสุราวูบเข้าข้างทาง
คิดว่าตัวเองชนถังขยะไม่ได้ชนคน

นะฮะวูบยังไงมีสติในการกลับรถกลับไปอีก

เหมือนถอยมาดูหนึ่งรอบแล้วหลังจากนั้นก็กลับรถ

โชคดีนะคะภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน